อบจ.
ช่วงขอตอบตลาดแตก ตกลงไปตลาดนะคุณ

ช่วงขอตอบตลาดแตกวันนี้
พาคุณลิงคุณหนูแหม่มไปบุกตลาดพื้นบ้าน
กับตลาดสดเทศบาลตำบลธาตุพนม
ที่อยู่ใกล้กับวัดพระธาตุพนม
และนี่คือตลาดสดเทศบาลตำบลธาตุพนมครับ

เปิดตลาดกันตั้งแต่ตีสองตีสามแล้วจะบอก

เห็นตลาดเล็กแบบนี้เนี่ย

ทั้งปลาร้าหนังเข็ม
หน่อไม้หน่อหวาย

อายุปลาเข้าไปเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้ว

แก้มยังใส่ได้ขนาดนี้

เหมือนคนเมืองกรุงเลยล่ะครับ
เพราะได้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางบรรยากาศ

อากาศดีอาหารดี

มันมันเล็กจัง อันนี้มันเรียกมะเขือเทศอะไรเหรอ
มะเขือส้ม อ๋อ

ที่นี่จะเยอะหน่อยนะเพราะว่าเขาได้ใช้

เมื่อวานเพิ่งไปแอบสอยเอาของคนอื่นเข้ามา

แม่หวัดดี แม่หวัดดีจ้า แม่ขายอะไรจ๊ะ

นมจีนแม่แม่ถือได้ไหมแม่ถือได้ไหมอ่าร้องเพลงเลย

แม่จ๋าแม่ขายของทั้งหมดที่เป็นส้มตำเนาะ
เครื่องที่จะเอาไปทำส้มตำ

โว้ ทำไมหน้ายังใสขนาดนี้

ไม่มี ใช่
กินน้ำเยอะๆจ้านี่
ตอนเช้าตื่นขึ้นมากินน้ำเยอะ

น้ำก่อนเลยอันดับแรก เขามีวิธีดูแลสุขภาพตัวเองน้ำก่อนอันดับแรก
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนตอนเช้านะ แม่ขาย
มากี่ปีละ ตั้งแต่ปีอะไรวะสองแปด ยังไม่ได้ทำตลาดอันนี้เลย ปีสองแปด อะแล้วแม่
ขายอยู่ในน้ำเหรอขายอยู่ในน้ำเหรอตอนนั้น แค่อ๋อ ขายเอาแค่วาง อ๋ออยู่มานาน ใช่ขายตะแคร่ แค่ไม้ไผ่
ออกไปขายนอกตลาดไปชายน้ำ ถามแม่ เอาว่ามา ถามว่า
สามอย่างมีอะไรบ้าง ที่เป็นที่สุดของจังหวัดนครพนม ทุกคน
มาต้องไปที่หนึ่ง ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือพระธาตุพนม สอง สอง สอง
สวยที่สุดคือสะพานมิตรภาพไทยลาว

สามงามที่สุดคือทิวทัศน์ริมฝั่งโข

โอ้โหแม่อยู่เฉยไม่ได้รับไปเลยหนึ่ง
พัน บาทจาก ไทยรัฐ ทีวีช่องสามโอ้ เก่งอะ

ชื่อรายการหนูว่าอบจมหาสนุกเด้อเด้อ
อันนี้นะแม่แม่ส่งไปที่ตู้นะที่ทีวี
สอดเข้าไป แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งให้นะ มันจะไหลออกมา คล้ายๆตู้ เอ ที เอ็ม นะแม่นะ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ อันนี้อะไรจ๊ะ อันนี้อะไร
กับหมากด้วยเหรอ เขาเรียกอะไรฮะ เรียก เปลือกเมือก
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบแห้งแล้วก็แบบสดแห้ง

ใช่ไหมขายแต่สาว อ๋อ ค่ะขายแต่

เป็นคน ที่นี่ แหละเป็นคนที่นี่ อ่า
ตลาดนี้เขาขายตั้งแต่กี่โมงคะ

หนูมี หนึ่งพัน บาทมอบให้

เซ้งร้านเลยเซ้งร้านเลย

พญาศรีสัตนาคราช
ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด

มีทั้งหมดกี่เสียน

เสียน เจนเซียน ถูกต้อง

ต้องรู้อยู่แล้ว อ๋อ ที่นี่

แจกไปแล้วสองคำถาม

ร้านที่โชคดีแต่ยังเหลืออีก หนึ่งพัน บาท
ร้านสุดท้ายเนี่ยจะเป็นร้านไหนตามไปลุ้นกันครับ

เฮ้ย นี้ คือ หนังควาย แม่กินยังไงนะ
เผาแล้วก็เอามาอม ให้มันเปื่อยไปเรื่อยๆเปื่อยไปเรื่อยๆอร่อย

แกงอ่อมใส่ขี้เหล็กใช่ไหมแม่ อร่อย อร่อย อันอันอัน

ที่มันมีน้ำมันอยู่ในนี้ไงเวลาจุด เออไม้ไฟ ไม้ออยไฟนะคะ
ไม้ออยไฟไม้ออยไฟ เออ เนี่ย
แถวเราไม่มีมีแต่ประเทศลาว อ๋อ
งั้นเราถามแม่ ดีกว่า เออ ถามแม่ดีกว่า
ถ้าแม่ตอบถูกนะหนูมีรางวัลให้อะว่ามา
แม่เคยข้ามสะพานมิตรภาพสามไหม

มีเสา ต่อหม้อเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ย

เออ

ผิดนะครับแหม

คุณค่ะ ขอบคุณ ค่ะ เออนี่เจ๋ง เนาะ
นี่กาแฟไข่ลวกอยู่ทางนี้ เข้ามาเลยเข้ามาเล
เดี๋ยว

อันนี้เป็นกาแฟสำหรับคนในตลาด โอ้โห
ขายเช้ามากินกันเนอะ

ยี่สิบห้าปีค่ะ ยี่สิบห้า

สะพานข้าม แม่น้ำ โขง ยังใช้ กล่องโฟมอีกเหรอ?

ต่อหม้อมีทั้งหมด
กี่ต้นที่อยู่ในน้ำ
คำตอบ คำตอบคือ ร้อย กี่ต้น

ต้น ร้อยต้น หนึ่งร้อยต้นใช่ไหม หนึ่งร้อย

ถ้าหนึ่งร้อยต้นนะครับ

เราจะข้ามไปจนถึง
นครหลวงเวียงจันทร์เลยนะครับ

อันนี้คือเครื่องแกงหน่อไม้ทั้งหมดเลยนะ
มาที่นี่ที่เดียวคุณกลับไปแกงกินได้เลย

หน่อไม้เรียกน้องหน่อไม้สวนบ้านเราเองค่ะ

หน่อหวายจ้า นี่แกงหวายแกงหวาย
ต้นหวายที่เรามาทำเก้าอี้นะ

ต้องแกะเอาข้างในมันลูก จ้าตั้งแกะเอาข้างใน
อันนี้น้ำย่านางเขาคั้นไว้ให้คุณเสร็จสับเลย

แต่ดูแมนคนนี้ดิขายถั่วงอก

ถั่วงอก นี่คือลูก อย่างเดียวด้วยนะ อันนี้ลูกเหรอ อ๋อ

อันนี้ทำเป็นก๋วยจับยวน

ก๋วยจับยวนเส้นเนี่ย อ๋อเอาเอาถาม

สะพานมิตรภาพสามเคยไปไหม ไป

สาวข้าม บิดมอเตอร์ไซค์แว้นแถวนั้นทุกวัน
เคยพาไหมข้ามไปฝั่งลาว ยัง

ภาพสามนะครับ จากนครพนมไปคำม่วนนะครับ
อยู่มีตอหม้อที่อยู่ในแม่น้ำนะมีกี่ ต้น
แปดต้นครับ ครับ แปดเหรอ
แปดต้นมั่นใจนะ เยอะไปให้ให้อีกครั้งหนึ่ง ให้อีกครั้งหนึ่ง
หกต้นครับ หกต้น เป็นคำตอบที่
ผิดนะครับ แม่ลุ้น แม่ลุ้นอะ เออ เดี๋ยวคำถามเดียวกันนี่แหละ เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะหาคนตอบถูกให้ได้ต้องมีคนตอบถูกได้สินะ
คำถามสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องที่สวยที่สุดอย่างสะพานมิตรภาพไทยลาว
แต่ทำไมทำไมครับถึงไม่มีใครตอบได้เลยล่ะเฮ้ย
แต่คุณลิงคุณหนูแหม่มยังไม่ท้อ
ขอเดินหน้าต่อเพื่อหาพ่อค้าแม่ค้าผู้โชคดี
กับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทสุดท้าย
ไปครับไปไปลุ้นกันว่าจะเป็นร้านไหน

ไม่ฉันสวัสดีแม่ฉันไม่ได้สวัสดีแก

กะว่าเราต้องอายุเท่าไหร่เก้าสิบถึงไหม
อยู่ อยู่ อยู่เกินร้อยไปเลย เกินร้อยไปเลย ดูดิ เกินร้อยไปเลยอะ แม่สวยมากเลยอะ

ออยู่ร้อย ร้อยนะ อยู่ร้อยนะ

ตาช่างอะยังมองเห็นไหมตัวเลขอะ เห็นเห็น
เห็นหมด แล้วโอ้โห ยาวแล้วอะแม่เก่งมากเลยอะ เหรอเราเป็นไงตอนนี้ยืดสุดมือแล้ว เออ ผม

แม่ถ้าแม่ตอบถูกนะแม่ก็รับ

ผิดแม่ก็ให้เงินพวกผมมาสองพัน
ถามว่าแม่จะเล่นไหมอ่าแม่ เล่น เล่นเหรอ สะพานมิตรภาพสามเนี่ย จ้ะ
จะมีเสาที่รับสะพานข้ามแม่น้ำนะแม่นะเสาสะพานนะเสาที่
ข้ามแม่น้ำที่มันอยู่ในน้ำอะมีกี่ต้น คำตอบ คือ กี่ ต้น สี่ต้น สี่ต้น ถูกต้อ ง ถูก ต้อง นี่แม่รับไปเลย หนึ่งพัน บาทจาก รายการอบจมหาสนุกช่องไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง เออ

แม่ค่ะ
ผู้ชมคะอยากจะแนะนำนะให้มาตลาดนี้
ดูดิแม่ค้าทุกคนจริงใจใส่ซื่อน่ารัก

ซื้อของจำนวนเยอะในตลาดนี้ก็มีนะ
หมายถึงว่าคุณจะซื้อไปทำขายทำอะไรอย่างนี้เหมาะมาก
วิถีชีวิตยังคงอยู่นะครับ

แล้วก็ใครไปใครมาก็แวะมาเยี่ยมเยือนกันนะครับ
ตลาดนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ หลายสิบปีแล้วนะครับ จ้ะ

นาทีทำยี่สิบลำนะครับ
ทำให้เสร็จให้ครบนะครับ
แม่เร็ว ยังมีเวลายังมีเวลา

ใจเย็นมากเลย